เลยมีกิจกรรมจิตอาสาซึ่งน่าชื่นชมค่ะ คุณแท็คภรัณยูดาราชื่อดังนะคะ เขาได้ไปจัดเตรียมมาเลยเป็นรองเท้าสีดำหุ้มส้น ไปจัดเตรียมให้ประชาชนสามารถยืมใส่ได้ค่ะ
หลังจากที่นักแสดงหนุ่มแท็กพระรันยูเคยแชร์เรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะกำลังนั่งซ่อมรองเท้าแตะหลังเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปในพระบรมมหาราชวังได้เนื่องจากไม่มีรองเท้าสุภาพซึ่งก็ต้องเป็นรองเท้าหุ้ม